ดี เอส ไอ ขอหมายค้นวัดพระธรรมกาย

ที่หลวงพ่อธรรมชโยไม่ไปวันนี้

ถามตรงๆกับจอมขวัญ

ปมร้อนจับพระธรรมชโย